คุณพระพรครับช่วยดูตาให้ผมหน่อยได้ไหม ผมนี่ชอบกินกุ้งแช่น้ำปลา ทำไมคะ
คือไปร้านอาหารนะคุณผู้ชมบางทีนึกอะไรสั่งไม่ออก
แล้วก็พนักงานยืนรอรับออเดอร์ก็กุ้งใช้น้ำปลาก่อนเลย
มาก่อนเลยแม้ก็เป็นเมนูโปรดของหลายคนแหละนะคะ
ก้มลงไปดูข่าวนี้แล้วพญาติครับคุณผู้ชม
สุภาพสตรีท่านนี้เป็นข้าราชการอายุสี่สิบปี
กุ้งใช้น้ำปลาเป็นชีวิตจิตใจเหมือนผมเลย
ปรากฏว่าต้องไปดึงพญาติออกจากตาฮะ

ศาสตราจารย์นายแพทย์สิริเกษมสิริรักษ์
คณะบดีแพทยศาสตร์รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาล
มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็มีคณะจักษุแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านจอตาและน้ำวุ้นตาโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ
อยู่ที่พิศนุโลก ก็มาโชว์ภาพจากกล้องจุลทรรศน์
ที่คุณผู้ชมจะเห็นก็คือพญาติครับ
พญาติอยู่ในวุ้นตาขวาของคนไข้ผู้หญิงรายนี้อายุสี่สิบปี อุ้ยนี่ไง
ตาบอดได้นะครับ อันนั้นไม่ใช่รอยอะไรที่เกิดขึ้นกับจอตานะ

ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสิรินันตรียเวศ
ตรียเวทกุลขออภัยครับท่านเป็นจักษุแพทย์
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรท่านบอกว่ากรณีนี้นะ
เป็นผู้ป่วยรายแรกของจังหวัดพิศนุโลก
เธอเนี่ยนะฮะรับราชการ และประวัติอย่างที่ผมบอกไป ค่ะ
มาพบหมอด้วยอาการตาพร่ามัวข้างเดียวจังหวะดึงแล้ว
นี่นี่ดึงออกมาแล้วใช่ไหม ดึงแล้ว โอ้โห
หวัดเสียวครับคุณผู้ชมขออภัยด้วย

นี่ตัวนี้อยู่ในตา ครับ
ยังหาสาเหตุไม่ชัดในสัปดาห์แรกนะ
ต้องตรวจตาอย่างละเอียดนะฮะ
ด้วยการขยายม่านตาก็พบว่าตาอักเสบ
แล้วไปเจอพญาติอยู่ในวุ้นตาครับ
เลยต้องส่งต่อแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ

จากสู่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจอตาและน้ำวุ้นตา

ต้องให้ยาฆ่าพญาติและยาลดอักเสบก่อน
จะผ่าตัดใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
ถึงจะนำตัวพญาติออกมาจากตาได้
พอเอาไปตรวจพบว่ามันเป็นพญาติปอดหนูเคยได้ยินไหม
พญาติบอดหนูนะฮะความยาว ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร
หลังจากผ่าตัดเอาพญาติออกจากตานะครับ
ตาก็มองเห็นได้ไม่เหมือนเดิมเขาบอก
เพราะว่าตัวพญาติมันชอนชัยประสาทตาซะแล้ว
ทำให้ตาอักเสบเป็นหนองนะครับ
โอ้โหคุณหมอว่ายังไงครับ
คุณหมอว่ายังไงจากนี้จะต้องทำยังไงต่อไปครับ
มา หลังจากที่เราผ่าตัดนำตัวพยาธิออกมาแล้วเนี่ย
ก็เป็นการสิ้นสุดการรักษานะครับ
แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามตัว การมองเห็นเอง
ก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมหรือกลับมาปกติ

ถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ยเราไปรับประทานหอยต่างๆเหล่านี้
หรือสัตว์ที่เกี่ยวข้องที่เป็นที่มีตัวพญาติอยู่
เราก็จะได้รับตัวเชื้อพญาติปอดหนู
ในระยะติดต่อนะครับนะเข้าไปในในร่างกาย
แล้วก็หลังจากนั้นตัวพญาติที่เป็นระยะติดต่อเอง
ก็จะ ชัยไปตามระบบประสาทไขสันหลังหรือไปสมองนะครับ
คุณผู้ชมไม่ต้องบอกว่าโอ๊ยฉันฉันไม่ได้กินหรอกฉันไม่ได้กินหรอกนะ
กุ้งใช้น้ำปลาฉันไม่ชอบแต่ฉันชอบซอยจุ
มันสุกดิบเหมือนกันนะ

ถ้าใครกินอาหารประเภทนี้จะเจอพญาติปอดหนูนะฮะ
เข้าสู่ระบบประสาทแล้วก็ขึ้นตานะครับ

แล้วก็รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
มันก็ชอนชัยไปทั่วนะคะ
กินสุกดีกว่าแต่ดิบมันก็มันก็รสชาติไม่เหมือนกันนะเนอะ
ก็ปูปลาร้ากุ้งสดไง
ก็เป็นอันรับรู้รับทราบก็แล้วกันนะระวังกันหน่อยค่ะนะคะ